คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้บอกก่อนไว้เลยนะคะคุณผู้ชม
หลอนค่ะแต่เล่าได้เจ้าของคลิปเขาบอกว่ามันคือผีเปรต

ใช่ไหม สูงสูงยาวๆแบบนี้ค่ะ มาเป็น ก็สูงสูงอยู่เหมือนกันนะ มันอะไรอะน่ะ
คู่เลย คู่ดูโอเจ้าของคลิปเนี่ยเป็น ต้นไม้ไป

ถ่ายคลิปไว้เขาบอกว่าช่วยดูหน่อยใช่ผีเปรตหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่ากลับมาจากขายของตอนกลางคืน
ได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยไปดูแล้วเห็นสิ่งนี้คาตาเลยนะคะ
ชาวเน็ตบางคนแหมขนลุกเลยอะหลอนบอกว่า
เพราะทำไมดูยืนนิ่งแล้วยืนต่อหน้ารูปปั้นท้าเวสวรรณด้วยนะคะ
เราจัดให้ค่ะคุณผู้ชมเราไปหาภาพตอนกลางวันมาแล้ว
ค่อยไล่ดูนะคะ ค่อยไล่ดูจากเท้าขึ้นด้านบนไปเลยค่ะ
มันคืออะไรคะคุณผู้ชม มันคือรูปปั้นผีเปรต
ผีเปรตจริงด้วย เออ เปรตจริง ทั้งหญิงและชายคาดว่าจะอยู่ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลธานอุบลราชธานีนะคะ
คลิปตอนกลางวันที่เราไปสืบมาไม่ได้หาจากที่ไหนอื่นไกล
ก็จากเจ้าตัวนั่นแหละถ่ายเอาไว้โพสต์ไว้เมื่อปีหกสี่
แหม นี่ถ่ายตอนกลางคืนล่าสุดแต่ถ่ายตอนปีหกสี่ตอนกลางวัน
พอจะเป็นคำตอบให้คุณผู้ชมได้แล้วนะคะ
โกหกนะเปรตจริงแต่เป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นใช่